คุณผู้ชมนะคะดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันหน่อยค่ะ
สิบตำรวจตรีฆ่าหมอบวชไม่เหมาะคุณผู้ชมนะคะ
เรื่องนี้ยังเป็นประเด็นที่สังคมตั้งข้อสังเกตแล้วก็ให้ความสนใจนะคะ
กรณีที่สิบตำรวจตรีนรวิทย์ขี่รถบิ๊กไบท์ดูคาติไปชนคุณหมอกระต่าย
คุณหมอจสุแพทย์จนกระทั่งท่านเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เรื่องของวิบากรรมคุณผู้ชมคดีความต้องว่าไป
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นดราม่าสรุปแล้วบวชได้ไม่ได้
เมื่อวานนี้สังคมก็ถกเถียงกันใหญ่เลยนะคะ
แต่ที่แน่เจ้าตัวพูดออกมาแล้วนะคะว่าวันนี้จะศึก
หลังจากที่มีพิธีชาปนกิจคุณหมอกระต่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่มันยังไม่จบค่ะคุณผู้ชมเพราะคำถามต่อ
อ้าว ถ้าเกิดว่าบวชไม่ได้แบบนี้คือในมุมของสำนักพุทธมหาเทรสมาคมบอกว่าบวชไม่ได้
แต่ในมุมตำรวจบอกบอกได้บวชได้แต่คุณผู้ชมคำถามต่อคือ
พระอุปชาเนี่ยจะมีความผิดด้วยหรือเปล่า จะมีความผิดด้วยหรือไม่นะคะ ทีนี้เมื่อวานนี้
นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับ พระครูสถิตบุญยวัฒน์เป็นเจ้าอาวาสวัดด่านแล้วก็เป็นเจ้าคณะเขตยานาวาในฐานะเป็นพระอุปชา
บวชให้สิบตำรวจตรีนรวิทย์หรือว่าพระเอิร์ธนั่นเองนะคะ
นี่ค่ะเมื่อวานเราไปคุยนะคะพระครูสถิตท่านเล่าบอกว่า
ราชสงครามได้โทรมาขอให้ท่านเนี่ยบวชให้ตำรวจสองนายตอนบ่าย
สาม โดยใช้คำพูดที่ว่าขอให้ช่วยสงเคราะห์ ซึ่ง
ตัวท่านเองกับเจ้าอาวาสวัดปริวาสเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่
ดีต่อกันก็เลยตัดสินใจบวชให้โดยไม่ได้ไถ่ไม่ได้ถามเหตุ
ผลรายละเอียดของการบวช เพราะว่าปกติแล้วการรับบวชจะขึ้นอยู่
กับการพิจารณาของเจ้าอาวาสมาแล้วแปลว่าเจ้าอาวาสวัดปริวาส
เนี่ยท่านพิจารณาแล้วพระครูสถิตท่านก็เลยบวชให้นะคะแล้วที่
สำคัญทั้งสองพูดชัดเจนว่าจะมีการ ลาศิกขาคือภายใน
วันก็คือบวชแค่สามวันแล้วก็จะลาศิกขาแปลว่าทั้งสองคน
ก็มีกำหนดศึกที่ชัดเจนถูกไหมคะถ้าฟังแบบนี้ทีนี้เล่าต่อ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นอ้าวแล้วมาบวชเนี่ยได้รับการอนุญาต
เป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้บังคับบัญชาหรือเปล่าครับพระครู
สถิตท่านก็บอกว่าไม่ต้องถามหาหนังสือเลยไม่ต้องถามหา
ตัวเลขสิบสามหลักบัตรประชาชนเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะก็เพราะว่า
ผู้บังคับบัญชาพลตำรวจตรีนครินทร์เป็นผู้การควบคุมฝูงชนเนี่ย
มาเองเลยมาในงานบวชตำรวจทั้งหมดสิบสามนายมาแบบนี้ต้องถาม
หาใบอนุญาตอีกไหมคือจริงก็มีอะนะคะท่านบอกว่าเออมัน
ก็เป็นเรื่องแปลกที่ผ่านมานะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจ
ข้าราชการที่ไหนปกติแล้วผู้บังคับบัญชาไม่ได้เดินทางมา
เองนะคะส่วนใหญ่ถือหนังสือใบรับรองอนุญาตให้บวชมาแต่
คราวนี้ท่านก็บอกว่าผู้บังคับบัญชามาเองเลยก็เลยบวช
ให้ครับทีนี้พระครูสถิตยังเล่าถึงบรรยากาศในการบวชบอกว่า
สังเกตนะสังเกตสีหน้าค่าตาของพระเอิร์ธเนี่ยก็เหมือนว่า
มีปัญหาภายในใจคล้ายกับคนซึมเศร้านะคะส่วนพ่อพ่อก็
บวชถูกไหมพ่อเนี่ยลักษณะคือตื้นตันใจจนร้องไห้ออกมา
สุดท้ายพระครูสถิตท่านบอกว่าก็ยอมรับนะคะสุดท้าย
ก็มาทราบเหตุผลของการบวชก็เลยแนะนำไปบอกว่าบวชแล้ว
ก็ให้เน้นปฏิบัติธรรมด้วยกรรมฐานเพื่อบำบัดจิตใจนะคะแล้ว
พอเกิดกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้พระครูสถิตบอกว่า
หลังจากนั้นสำนักพุทธเนี่ยก็มาหาพระครูสถิตนะคะก็บอก
ว่าทางเดียวที่จะระงับปัญหาดราม่าก็คือต้องให้พระนรวิทย์
เนี่ยศึกแล้วก็มีการคุยกันแล้วจริงจะศึกตั้งแต่
เมื่อวานตอนเย็นนะคะแต่พระเอิร์ธหรือพระนรวิทย์เนี่ยพร้อมกับ
พ่อเนี่ยบอกว่าขอศึกเป็นวันนี้ละกันเพราะเมื่อวานเนี่ย
ตอนเย็นตั้งใจจะไปงานศพ คุณหมอกระต่ายเป็นคืนสุดท้าย
ที่วัดมหาธาตุบางเขนนะคะ เมื่อวานนี้ทั้งสองรูปก็เดินทาง
ไปที่งานศพนี้ค่ะตอนที่ออกจากวัดวัดที่เป็นวัดตั้งต้นนะคะออก
มานักข่าวก็พยายามถามโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของรถท่านก็
ยืนยันว่ารถดูคาติที่ไปก่อเหตุเนี่ยเป็นรถของท่านซื้อ
มาถูกต้องจริงอะนะคะทีนี้ศึกเมื่อไหร่ล่ะจะศึก
วันนี้หลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพหมอกระต่าย
คะจะสึกทันทีนะคะ จบแล้วเรื่องนี้จบแล้วนะคะสึก
ไม่ศึกศึกไม่ศึกสรุปศึกนะคะ ทีนี้สมชายตั้งแต่หัวจะ
ดเท้าพี่เต๋าสมชายเข็มกลัดค่ะจู่ๆก็มาโพสต์อินสตา
แกรมส่วนตัวพร้อมกับนี่โปสเตอร์หนังเรื่องนาคปลกเรื่อง
พี่เต๋าแสดงใช่ไหม นะคะตั้งแต่ปี สองพันห้า ใช่ฮะ
ห้าสิบเอ็ด เรื่องราวของโจรปล้นรถขนเงินไปขอ
บวชเพื่อขุดเงินฝังไว้ใต้โบสถ์แล้วก็ขึ้นข้อความอะไร
น่าคิดนะอันนี้ต้องแปลไหมรู้ว่ามันตามตัวอักษรเลย
ช่อฟ้าใบรกาผ้าเหลืองไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดี
ใช้ร่มเงาศาสนาพรางโฉมหน้าฆาตกร อืมก็เปรียบเทียบเหมือน
ภาพยนตร์เรื่องนาคปรกถึงแม้ว่าคนร้ายจะไปบวช
สุดท้ายเขาก็ก่อเหตุในคราบพระเหลืองอยู่ดี สุดท้ายก็คือ
โจรก็คือโจรคนที่ผิดก็คือคนผิดอย่างนี้เหรอคะ อาจจะ
อิงกระแสสังคมที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้แหละนะครับ